หนูอยากกินโดนัทหนูอยากกินโดนัท

คือเหตุการณ์มันเกิดขึ้นบนรถคันหนึ่งนะฮะ
ผู้ชายเป็นคนขับ

กลางสี่แยกแถวถนนสุขุมวิทย์

ที่นี่เขาจะมีโดนัทเดินมาขายตามรถ
ปรากฏว่าคนขายเดินผ่านไปแล้ว

ผู้หญิงก็เลยโกรธโหยไม่มีใครเรียกให้เลย ไม่ยอมเรียกให้เลยเธอไม่ยอมเรียกให้ฉันเลย แฟนไม่ยอมช่วยเรียก

เขาแชร์กันเต็มฟีดเต็มโลกโซเชียลเลย
ค่ะ โอ้ ไปดูแล้ว โหเปิดกระจกเนี่ยตั้งแต่เขาอยู่ฝั่งนั้นก็ได้เลย

เรียกให้

เหรอ เอาอะไร

เอาสองถุงครับ
สุดท้ายได้กินโดนัทสมใจ

สำหรับผู้หญิงเรื่องกินเรื่องใหญ่
คุณผู้ชายที่ดูข่าวนี้อยู่นี่คือตามใจคุณแฟนแต่แรกเถอะค่ะ
เรื่องกินเรื่องใหญ่เรื่องเอาใจใหญ่กว่า
นี่ผู้ชายก็ต้องเอาใจหน่อยทำยังไงดี

ก็เลยใช้เครื่องมือสื่อสารที่มันจะมีลำโพงอยู่บนรถใช่ไหม

แค่นั้นพี่โดนัทรู้เลยวิ่งมาที่รถคันนี้ทันที
และสุดท้ายก็ได้ซื้อโดนัทสมใจฝ่ายหญิงก็ได้กิน

เห็นไหมตอนแรกฝ่ายหญิงก็เหมือนจะงอนนิดหนึ่งนะฮะ
คือตอนแรกเขาคุยกันคู่รักคู่นี้เขามึงมึงกูกู
แล้วเขาบอกว่าเนี่ยคือความเกรี้ยวกราดที่แสนโรแมนติกค่ะ
ผู้ชายบอกอ้าวแล้วกูผิดอะไรเนี่ย
ก็เมื่อกี้โบนัสไปฝั่งนู้นแล้วทำไมเธอไม่เรียกอะ
สุดท้ายก็ใช้วิธีเรียกแบบนี้นะฮะ
แต่ว่าโดนัทตรงแยกนี้ผมก็ชอบกิน
อร่อยมากใช่ไหม คือจะบอกว่าจริงๆอะ อร่อยอร่อย
เอาใจผู้หญิงมีอยู่ไม่ยากค่ะเธออยากกินอะไรให้กิน
แล้วเวลาพาไปคาเฟ่เนี่ยถ่ายรูปไปอย่าบ่น

ผู้ชายก็หิวเมื่อไหร่เธอจะถ่ายเสร็จ

เออเรื่องน่ารักที่เอามาฝากกันนะคะ